นี้นะครับ เข้าไปในโซนของที่รับหมดแล้วครับ เพราะเวลานี้นะครับอากาศเปลี่ยนหลายแนวนะครับผมก็เลยต้องมาคนเดียว เพราะเวลานี้นะครับถึงเวลาช่วงเวลาของสีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ แม่เป๊ะนะครับเวลานี้นะครับสีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐนะครับเด็ดขบวนการเนี่ยอืม มาคนเดียว เด็ดสไตล์ทิศเป้นะครับช่วงเวลาแบบนี้แหละครับเมื่อสักครู่พูดเรื่องของยอดมนุษย์ ผมก็เลยหาเรื่องของต้นแบบ มาให้นำเสนอ

โลกยุค ห้าจี เริ่มพัฒนาอย่างรวดเร็ว
บอกมาเลยบอกมาเลยว่าใครทำลายข้าวของ

แบบนี้ไม่ได้แล้วต้องทำโทษ
เฉยเฉยไม่ตอบ

อย่าพี่ขอร้องลูกฉันฉันก็รัก
ขอโทษฉันขอโทษแทนลูกฉันด้วย
อย่าอย่าพี่อย่าขอร้อง
ปลูกฟรีปลูกฟรีคุณหมอคนดีปลูกฟรีไม่เจ็บ
ผมมั่นใจการปลูกฝีครั้งนี้ผมสบาย

หมอครับผมไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บนะหมอ ผมต้องผ่านไปได้นะหมอ

รายต่อไปที่นั่งรออยู่ข้างนอก

ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ